ส่วนก่อนหน้านี้นะคะที่เป็นข่าวบอกว่าคืนวันเสาร์
มีคนไปพบศพหญิงสาวถูกฆ่าตายอยู่ข้างทาง

สภาพศพคือค่อนข้างสยดสยอง
บริเวณศีรษะเป็นแผลลักษณะคล้าย
ถูกของแข็งทุบอย่างรุนแรง
หลุดด้วยและสภาพร่างกายเหมือนถูกอะไรทับ
คือสยดสยองมากภาพศพที่เห็นเนี่ยนะคะ
ตำรวจสืบไปสืบมา
คาดว่าผู้ที่ลงมือฆ่าผู้หญิงคนนี้
ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเป็นสามีนั่นเองเนี่ยนะคะ
ซึ่งช่วงนี้เองตำรวจกำลังเร่งรวบรวมหลักฐาน
และเรียกพยานบุคคลมาสอบปากคำ
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ก่อเหตุ
ที่ใช้ค้อนทุบศีรษะนางสาวปิญชาขอบเขต

หลังจากนั้นขับรถยนต์เหยียบซ้ำจนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายหนองบัว
บ้านกุตาแล้วตำบลนาสนุน
อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
กลางดึกวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมา
มีคนมาเห็นแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ

ที่มาของการสงสัยว่าสามีเป็นผู้ก่อเหตุก็คือ
ตำรวจเรียกสอบพยานที่เป็นคนนั่งดื่มเหล้ากับผู้ตายและสามี
เบื้องต้นพยานคนนี้ให้การว่าคืนเกิดเหตุ
นั่งดื่มเหล้ากันแล้วผู้ตายกับสามีมีปากเสียงกัน
จากนั้นสามีบอกว่าขอตัวไปส่งเมียกลับบ้าน
โดยออกไปสองคนและหลังจากนั้นค่ะประมาณสามทุ่ม
สามีของผู้ตายเดินทางกลับมานั่งดื่มเหล้าที่วงเล่าวงเดิม
แต่กลับมาคนเดียว ล่าสุดนะคะ
พ่อและลูกชายของผู้ตายเดินทางมารับศพแล้ว
ก็คือศพของนางสาวปินชากลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
ในจังหวัดศรีสะเกดค่ะ นายอำพรขอบเขตอายุหกสิบเก้าปี
พ่อของผู้ตายบอกว่าผู้ตายอยู่กินกับสามีคนนี้มาประมาณสองปี
ที่ผ่านมานะคะผู้ตายกับสามีเห็นทะเลาะกันบ่อยครั้ง
โดยเฉพาะเวลาเมาเหล้าและลูกสาวก็คือผู้ตายเคยเล่าให้ฟังว่า
สามีเป็นหนี้พนันและหนี้ที่กู้ยืมมาจากการลงทุนซื้อรถแท็กซี่
กระทั่งสองเดือนก่อนค่ะผู้ตายแบ่งขายที่ดินจำนวนห้าไร่
ในราคาหกแสนบาทและเอาเงินมาลงทุนรับเหมาก่อสร้าง
แล้วก็ซื้อรถกระบะล่าสุดการรับเหมาทำบันไดบ้าน
ที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์ก็ทำไป
และหลังจากนั้นก็มาถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
พ่อของผู้ตายเชื่อว่าผู้ก่อเหตุก็คือลูกเขย
คือเชื่อตามที่ตำรวจบอกเลยเพราะอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย
แต่สามีของผู้ตายอ้างว่าไม่ได้อยู่กับผู้ตาย
ไปขับรถขนส่งรับจ้างอยู่ที่จังหวัดสุราธานี
เรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานช่วงหลังก็คือทำงานรับเหมาก่อสร้าง
นี่คือภาพนะคะภาพของสามีซึ่งตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่
หลังจากนั้นค่ะติดต่อไม่ได้เลยนะคะแล้วก็ยังพบว่าสามีผู้ตาย
เอาเงินจากการขายที่ดินโฉนดที่ดินและรถยนต์ของผู้ตายไปด้วย
ฟังเสียงพ่อของผู้ตายค่ะ คนที่ฆ่านี่แหละ
ข้อมูลแค่นั้น ว่าให้จับมาให้ได้ จะลงโทษแบบไหน ตำรวจเขาก็ถามเนาะ เอาแบบว่าขั้นเด็ดขาด คือว่าไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะ เลยพ่อก็ ไม่คิดคนอื่นไกล เห็นคนเดียวแค่นั้น
จากไปคุยกับคุณพ่อของผู้ตายแล้วเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราสอบถามไปยังญาติของสามีของผู้ตาย
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าสามีผู้ตายที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยตอนนี้
เขายอมรับว่าเป็นคนลงมือฆ่าโดยอ้างว่ามีปากเสียงรุนแรง
ประกอบกับมีความเมาก็เลยลงมือก่อเหตุ
ซึ่งตอนนี้ทางญาติเองนะคะ
พอได้ฟังคำรับสารภาพจากปากเขาแบบนี้
อยู่ระหว่างการเกลี้ยกล่อมให้เข้ามามอบตัว
มาล่าสุดตำรวจภูทรศรีเทพขออนุมัติศาลจังหวัดวิเชียรบุรี
ออกหมายจับนายสมบูรณ์เข็มทองอายุสี่สิบเก้าปี
สามีของผู้ตายในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วนะคะ
และอยู่ระหว่างการขยายผลว่า
มีการวางแผนไว้ล่วงหน้าก่อนหรือไม่
หรือเป็นการลวงไปฆ่าหรือไม่
รวมทั้งจะติดตามตัวผู้ที่ทำงานอยู่กับผู้ตายว่า
มีใครนอกจากนี้นอกจากสามีเนี่ย
ร่วมก่อเหตุครั้งนี้ด้วยหรือไม่นะคะ
ถ้าสืบทราบว่ามีการวางแผนไว้ล่วงหน้าการออกหมายจับ
หรือว่าการลงโทษมีการเปลี่ยนทันทีนะคะ